ยังไม่หมดก๋วยเตี๋ยวยังมีให้ทานกันอีกที่จันทบุรีขึ้นชื่อของเขาก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
แล้วที่นี่เขาตุ๋นหมูอย่างดีเนื้อก็มาด้วยครับ
อ้าวน่ากินน่าทานต้องไปแล้วดูกูดิ
บรรยากาศโอ้โห โอ้โหความอลังการ

เฮ้ยไม่เกินแล้วแบบคุณน่ะเกินปุ๋ยเร็ว

เอาคุณผู้ชมฮะดูเอาบรรยากาศของร้านบ้านน้ำพริกข้าวสวย
ตั้งอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ร้านนี้เขามีเมนูเด็ดของเขาฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นชามยักษ์
มากในเรื่องของความเข้มข้นของรสชาติจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อยู่ที่น้ำซุป
และเนื้อหมูตุ๋นที่ใช้เวลาเคี่ยวและตุ๋นเนื้อนะ
ยาวนานห้าชั่วโมงเอาง่ายตุ๋นอยู่ครึ่งวัน ใส่ใจไง
แล้วนี่มาเป็นแบบขาหมูคากิคากิอย่างนี้ โอ้ โอ้ยโอ้
บอกเลยว่าน้ำซุปเขาหอมหวานจากธรรมชาติจริงเขาเสิร์ฟมานะ
ในชามไม้ไผ่ขนาดยักษ์ที่ตัดมาจากปล้องของไม้ไผ่ยักษ์เลยนะครับ
ไม่ใช่ไผ่ธรรมดานะต้องเป็นไผ่ยักษ์ด้วยนะครับ
ภายในอัดแน่นไปด้วยเครื่องเคียงต่างเส้นเนื้อสัตว
แล้วก็เรียกได้ว่าอัดแน่นคุณภาพจริงเริ่มต้นชามละแปดสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นคากิน้ำใส ขาหมูอะ มันๆเลยอะ อ่า ค่ะ
ชามละร้อยแต่ถ้าเป็นเมนูขึ้นชื่อของจันทบุรี ค่ะ
หมูเลียงไงหมูเลียงคากิ๑๒๐บาท
ถ้าเป็นเมนูต้มยำทะเลอันนี้ก็จัดให้ได้ราคา๑๒๐บาทเท่านั้น
คือเห็นว่าเอ๊ะทำไมก๋วยเตี๋ยวชามเป็นร้อยเลยแต่คุณดูชามเขาดิ
หูใหญ่นะ แล้วเขาพิถีพิถันที่จะเสิร์ฟมาแต่ละชาม
ไม่ได้ไม่ธรรมดานะ ถูกต้อง เครื่องแน่นอย่างแบบมีคากิขา
แล้วที่สำคัญไปทานที่นี่ร้านบ้านน้ำพริกข้าวสวย
จังหวัดจันทบุรีไปซะนะเพราะเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากจ้า สวัสดีค่ะแฟนรายการตลอดข่าวทุกท่าน
บ้านแม่พริกข้าวสวยค่ะ วันนี้นะคะ เพียงท่านมาอุดหนุนที่ร้านของเรานะคะ แล้วบอกว่าท่านได้รู้จักร้านของเราผ่านรายการตลอดข่าวนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากร้าน
ของเราคือรับฟรีนะคะ ขนมไทย หนึ่ง ชุดทันทีค่ะ ย้ำนะคะ โปรโมชั่นดีๆเหล่านี้นะคะ มีเพียงแค่วันนี้ถึงวันที่ สาม กรกฎาคม
คม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ โอ้ยสนใจสนใจ
ผมว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะผมว่าน่าจะมีอีกหลายเมนูเลยนะ
เยอะเลย ผมไปลอง search ดูเฮ้ยทำเป็นเล่นไป
ไอ้น้ำพุงน้ำพริกที่มาเป็นเป็นชุดเป็นเซตเนี่ยนะ มีเยอะเลยอะ

น้ำพริกไข่ปูโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยอะ
เขาก็มีของแถมให้เนาะ

เออ อะ ศูนย์หก ศูนย์เก้าหก หกเก้าสี่ เก้าห้าหกสี่ค่ะ
ถึงวันที่สามกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ
ใครอยู่ใกล้เคียงแวะเวียนไปผ่านไปผ่านมาอุดหนุนกันเลย